กับเด็กวัยเก้าขวบนะคุณนะ
เพราะว่าถูกน้าชายแท้เนี่ย
เด็กบอกแบบนี้น้าชายนะกระทืบท้องผม
แล้วก็เอาหัวผมโขกพื้น
สาเหตุมันเกิดจากเรื่องอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
คือตัวน้าชายเองหาว่าหลานเนี่ย
ไปขโมยกุญแจของพระท่านที่วัด

เฮ้ยเองไปขโมยกุญแจของพระท่านมาหรือเปล่า
เด็กก็บอกเปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ

คุณผู้ชมเรื่องราวตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เด็กชายที่ถูกน้าทำร้ายก็คือ

ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเจ็บปวด

แล้วก็มีรอยฟกช้ำแล้วก็อาเจียนด้วยนะคุณนะ
โดยเด็กบอกว่าถูกน้าชายทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านที่หมู่สาม
ที่บ้านปราสาททองที่ตำบลปราศาสต

บอกว่าผมเจ็บผมเจ็บเนี่ยนะฮะ อันนี้โดนอะไร กระชากยังไง กระชากแบบนี้กระชากหัว แล้วก็เอาหัวหนูไปชนกับพื้นก็เจ็บ เอาหัวหนูไปชนกับพื้น อืมแล้วทำไงอีกลูก ฮะ เอาอ๋อจากหัวน้องโพ กับพื้นนะ เอาแล้ว
เจ็บไหมตอนนี้ถามก่อน เจ็บ เจ็บ เขาเขากระทืบหนูไปกี่ครั้งลูก กี่ครั้ง ห้าครั้ง โอ้โหนี่จากปากเด็กนะ
บอกว่าโดนเหยียบโดนกระทืบอะไรอย่างนี้กี่ครั้ง

คนที่ทำร้ายลูกชายก็คือน้าก็คือนายนบอายุสามสิบเก้าปี
น้าคิดว่าน้องกาฟิลไปขโมยกุญแจของพระสงฆ์ท่านที่วัด
ทั้งที่น้องกาฟิลก็บอกว่าไม่ได้ขโมยไม่ได้ทำ
แต่น้ากลับโมโหอารมณ์ฉุนเฉียวทำร้ายร่างกายเด็กอย่างรุนแรง
ตบหัวจับหัวโขกกับพื้นกับดิน
เหวี่ยงลงกับพื้นและใช้เท้าทั้งเตะทั้งกระทืบหน้าท้อง
น่วมไปทั้งตัวนี่ส่วนน้าชาย
ผู้ก่อเหตุคือน้าชายเมื่อกี้ฮะอ้างกับตำรวจแบบนี้ผมไม่ได้ทำ
ผมแค่ตบหัวหลานครั้งเดียวไม่ได้ใช้เท้ากระทืบหรือเหยียบหลาน
ผมจำเป็นต้องทำโทษหลานครับเพื่อสั่งสอนให้เข็ดหลาบและให้เป็นคนดี

เพราะหลานไปขโมยกุญแจของพระมารูปหนึ่งดอกหนึ่งเขาทำท่าดู
ขโมยกุญแจห้องพระที่วัดมาดอกนึง
ผมก็เค้นถามเฮ้ยเองไปขโมยกุญแจของพระท่านมาหรือเปล่า
หลานก็บอกเปล่าแล้วฮะแต่ผมไม่เชื่อ
ผมเชื่อว่ากุญแจหลานไปขโมยมา
ก็เลยต้องลงโทษให้เป็นคนดีคุณ
แล้วก็ตัวน้าชายบอกว่าก็ส่งไปอยู่กับพระแม่ทำไม

ทีนี้ก็ต้องถามความจริงจากทั้งเด็กและพระ
เด็กบอกว่าผมไม่ได้ขโมยไม่ได้ไปเอากุญแจของพระมา
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านประสาทพระครูสารธรรมประสาท
ท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วท่านว่ายังไงคุณ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าน้องกาฟิลมาเล่นที่วัดเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเด็กดีนะช่วยทำความสะอาดวัดด้วย
ส่วนกุญแจลูกหนึ่งที่น้องกาฟิลเอาไปเล่น
อันที่น้าเห็นเป็นกุญแจที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อาตมาเลยให้เด็กเนี่ยเอากุญแจนั้นไปเล่นเอง
จากจะเอาไปเล่นก็เล่นเพราะเด็กขอเอาไปล็อกรถจักรยาน
แต่ไม่เกี่ยวกับกุญแจกุญแจหนึ่ง
ซึ่งเป็นกุญแจของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของอัตมาที่มันหายไป

เด็กมีกุญแจอยู่จริงแต่ไม่ใช่กุญแจรถไฟฟ้าที่มันหายไป

แล้วก็อัตมาให้เด็กไปเองเด็กจะเอาไปเล่นก็ไปเล่นซะ

รู้สึกตกใจเหมือนกันที่กาฟิลถูกน้าชายทำร้ายรุนแรงขนาดนี้

ส่วนตัวเองนะของอัตมานะคาดว่าน้าอาจจะมีอาการหลอนยา
นะฮะ กุญแจที่มันฉันเก็บไว้นานแล้วมันไม่ได้ใช้ มันมาเห็นก็หลวงพ่อหนูขอกุญแจไปใส่จักรยาน มันขออย่างนี้เออเอาไป อืม อ๋อ แต่ แต่ไม่ได้เอากุญแจรถไฟฟ้าใช่ไหม อืม แค่นั้นแหละ ไอ้กุญแจไฟฟ้าเนี่ยฉันหาย มันหาไม่เจอ ก็ถามมันเมื่อวานแล้วว่า
สรุปนะพระท่านไม่ได้โกหกนะ
สรุปว่าเด็กเนี่ยไม่ได้เอากุญแจอะไรไปนะฮะ
ด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านประสาททองผู้ใหญ่วินัยเนี่ย

สรุปคือน้าเนี่ยมีประวัติขโมยมาก่อน
ชอบขโมยปลาของชาวบ้านเป็นประจำ

นี่แสดงว่าขโมยบ่อยมากจนเขาเรียกกันแบบนี้นะ
ถ้าพูดถึงชื่อนบเนี่ยขโมยปลาแน่นอน
ไม่เว้นแม้แต่ข้าวของในบ้านก็ขโมยไปขายซื้อยาบ้ามาเสพนะฮะส่วนเรื่องคดีเนี่ยตำรวจสภบ้านด่านตรวจปัสสาวะนายนบอ้าวพบเป็นสีม่วงนะครับมีสารเสพติดจริงทีนี้บ่ายวันนี้แม่ของน้องกาฟิลจะนำใบรับรองแพทย์และผล
ตรวจร่างกายลูกชายนะเข้าแจ้งความเลยคุณแม้จะเป็นญาติก็ตามแต่ก็ต้องแจ้งความกับนายนบ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กนะครับ
ซึ่งล่าสุดหมอให้น้องกาฟิลกลับบ้านได้แล้ว
แต่ก็ยังคงต้องพักฟื้นดูอาการอีกหลายวัน
และที่สำคัญคุณเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กนะ
ค่ะ สำคัญนะ